คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่องกันหน่อยนะคะ
เป็นชาวบ้านที่จังหวัดมุกดาหารสี่ราย
ที่หลงเชื่อแล้วก็ไปซื้อบัตรพลังงาน
เนี่ยนะคะตอนนี้ได้เงินคืนแล้ว

ตัวแทนขายบัตรพลังงานมาเจรจา

ให้ไปถอนแจ้งความเดี๋ยวจะคืนเงินให้

ก็เลยมาบอกต่อ ยังอีกเหรอคะ?
ยังพูดคำนี้อีกเดี๋ยวคุณจะโดนหนักไหมเนี่ย

อายุประมาณ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ ปี

แล้วก็บอกขอให้ไปแจ้งความ

แต่ว่ามาแนะนำเพื่อให้ทดลองใช้ เพราะว่าตัวเองเนี่ยเคยใช้แล้วหายจริง ก็เลยมั่นใจ
ว่ารักษาได้ส่วนของการคืนเงินครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เป็นเงินจำนวน สี่พันสี่ร้อย บาทจำนวนสี่คน
ก็คือใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนั่นเองค่ะ
คุณยายยนมาคำลือชัย
อายุเจ็ดสิบเก้าปีหนึ่งในชาวบ้านที่ซื้อบัตรพลังงานเนี่ย
คุณยายบอกว่ายินดี
ที่จะไม่เอาเรื่องเอาราวพร้อมที่จะให้อภัย
เพราะคิดว่าได้เงินคืนก็ดีใจแล้วนะคะ
กว่าจะเก็บเงินได้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยต้องใช้เวลา สองถึงสาม เดือนเลยนะ

ยายบอกแหมรู้สึกเสียใจมากฟังเสียงคุณยายหน่อยค่ะ
โอ้ก็ดีใจแล้วได้เงินคืนแล้ว ยันเขาบ่เอามาคืนแล้ว
หาหกเดือนเขาก็บ่มาถามข่าวดีบ่ดีก็ดี
หลังจากเป็นข่าวไปแล้วเขาเอามาคืนครับ จากเป็นข่าวแล้วเขาเอามาคืนแบบนี้
ดีใจแล้วยายก็ดี รวมเบิดจักบาทครับยาย พันเอ็ด
สี่คน อืม แต่สี่พันสี่เนาะ สิมีการเอาเรื่องเอาราวเพิ่นบ่ครับ
บ่ แล้วไป มาคืนแล้ว คือนอกจากคุณยายเนี่ยนะ
ตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ได้ไปถอนแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรคำป่าหลายแล้ว
ชาวบ้านบอกว่าหากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการอะไรต่อก็ว่ากันไปตามกฎหมาย
แล้วก็ยังฝากบอกด้วยนะสำหรับใครที่ซื้อบัตรแบบนี้เอาไปใช้แล้วก็ไม่หายดีเนี่ย
ให้ไปที่โรงพักไปแจ้งความหรือว่าลงบันทึกประจำวันเอาไว้
เพื่อจะได้เงินคืนเหมือนกับตัวเองบ้างพร้อมทั้งขอบคุณผู้สื่อข่าวด้วยนะคะ
ที่ทำให้ได้เงินคืนในครั้งนี้ค่ะ
คืออันนี้นี่ถึงแม้ว่าจะมีการถอนแจ้งความแล้วก็จริง
แต่ว่าประเด็นมันเข้าข่ายในเรื่องประเด็นของช่อโกง
ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะดำเนินการยังไงกันบ้างนะคะ